ในโลกโซเชียลก็มีการแห่แชร์คลิปจากกล้องหน้ารถ
ของหนุ่มสินเชื่อคนหนึ่งที่เผยให้เห็นขณะขับรถ
ไปบนถนนวิภาวดีบรังสิต
แล้วเจอฝาท่อระบายน้ำเปิดอยู่กลางถนนคุณ

่งหน้าไปยังใบเทคบางนา

โดยใช้เส้นทางถนนวิภาวดีบรังสิต
ระหว่างขับรถมาอยู่เลนขวาปกติ
ถึงบริเวณวิทยาลัยป้องกันราชนาจักร
ฝาท่อวงกลมเหล็กขนาดใหญ่วางอยู่กลางถนน
เบรกรถไม่ทันเลยนะครับ

อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

เหยียบเข้าไปอย่างจังทำให้ยางรถฉีกขาดสองเส้น
เกือบทำให้รถเขาขับตกท่อด้วยซ้ำ
จากนั้นจึงขับรถเข้าข้างทางก่อนจะพบรถคันอื่น
เขาประสบอุบัติเหตุเหมือนกันก่อนแล้วห้าคัน
คลิปนี้ถูกโพสต์นะฮะเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ระบุข้อความว่าเวลาเกิดขึ้นประมาณตี๓
ก็เล่าเรื่องราวว่าจะขับรถไปนี่แหละครับ
ไปวิ่งที่ใบเทคเพราะไปวิ่งกันตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็มาเห็นฝาท่อแบบนี้หลบไม่ทัน

รวมรถของเราและรถคันอื่นก็ห้าหก

โอ้โหคุณแต่คือเอาจริงนะเส้นตรงนี้
ดิฉันขับผ่านทุกวันแล้วจะรู้เลยอะ
ว่าพอถึงเลนไหนต้องเปลี่ยนเลนไปเลนไหน

นะฮะเขาบอกว่า
โชคดีที่แต่ละคันไม่ตกท่อกัน

จากที่คุยมากับเพื่อนร่วมชะตากรรม
บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฝาท่อมันเด้งขึ้นมาแบบนี้
และทีนี้ถ้ามันเกิดปัญหาที่เดิมแบบนี้
แล้วก็มีลงท้ายว่าที่นี่ประเทศไทยไงคุณ
เรื่องนี้นะครับเราก็ไปสืบเสาะแสวงหาว่าผู้ที่โพสต์เป็นใคร
แล้วเขาอยากจะพูดอะไรไปถึงหน่วยงานต่างที่รับผิดชอบบ้าง
ก็ไปพบว่าเป็นคุณคณาทิพย์สุวรรณรักษา

อาชีพเจ้าหน้าที่สินเชื่อบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ

ตำรวจก็มายังจุดเกิดเหตุเนี่ย
พบว่าฝาท่อระบายน้ำก็ยังเปิดอยู่
และข้างก็เป็นรูท่อระบายน้ำขนาดใหญ่นะครับ
แต่ไม่ทราบว่าฝาท่อมันเปิดออกมาได้อย่างไร
จึงปิดปิดถนนปิดฝาท่อ
โดยให้ผู้เสียหายช่วยกันยกฝาท่อที่หลุดออกมา

คือตำรวจก็อาจจะมาแค่นายสองนายไงคุณ

ช่วยกันหน่อยไหนก็ประสบเหตุแล้ว

ช่วยกันยกฝาท่อมาปิดหน่อย
แต่ว่าคุณคณาทิพย์ที่ประสบเหตุ

อกจากนี้คุณคณาทิพย์ยังบอกอีกว่า
หากวันนั้นไม่เหยียบฝาท่อ
แต่ขับรถตกลงไปที่ท่อกลางถนนแทน
เหมือนว่ารถคันอื่นเนี่ย

และรถเขาตกลงไปแทน
หรือว่ารถคันอื่นมาตกท่อตรงนี้

ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะครับ
เนื่องจากหลังเกิดเหตุยังไม่มีหน่วยงานใด

สาม ชั้นสามยังไงล่ะเออไม่มีคู่กรณี ต้องซ่อมเองไง

คือเขาก็พยายามที่จะร้องไปแล้วไง

เหมือนรถชั้นสามต้องมีคู่กรณีที่มีประกันด้วย
แล้วก็จะคุ้มครองเขาไม่คุ้มครองเรา
ทีนี้แท็กซี่ก็จ่ายค่าซ่อมเองเคลมเองนะครับ
ขณะที่จากการตรวจสอบยังพบว่าช่วงปีที่แล้ว

หลุดและเปิดออกกลางถนนด้วยเช่นกันนะครับ
และเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายจุดเดียวกัน